มีเรื่องที่ถือว่าเป็นคดีตัวอย่างนะครับ
สำหรับคนที่เป็นลูกเป็นหลานนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามีพ่อวัยหนึ่งร้อยหกปีที่ลูกหลานไม่ดูแลนะครับ
ก็เลยไปร้องศาลว่าลูกชายกับหลานชายไม่เหลวแล
หลังจากมอบมรดกที่ดินไปให้แล้ว
จึงต้องจ้างทนายฟ้องร้องถึงสองครั้ง
ล่าสุดสารได้สั่งยึดทรัพย์เพื่อจำนองขายท่อตลาดแล้วนะครับ
เรื่องราวในครอบครัวนี้เป็นอย่างไร

คดีตัวอย่างเคสนี้เปิดเผยโดยนางอรพันธ์รักษาสัตว์
ชาวบ้านตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้เข้าไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกหญิง
จิตตินันสุวรรณชาตรี รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง

ขณะเธออยู่ที่บ้านพักได้มีนายพิชิตศักดิ์หรือสุภกิจรักวรกิจภาคิน
ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของสามีได้มาที่บ้าน
พร้อมกับร้องตะโกนต่อว่าต่างนานา
ก่อนจากไปโดยใช้ถ้อยคำข่มขู่ว่าเองไม่เคยตายกันหรือ
นางอรพันธ์จึงกลัวว่าจะได้รับอันตราย
จึงเข้ามาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากนายปลอดรักษาสัตว์
อายุหนึ่งร้อยหกปีพ่อของสามี
ปัจจุบันยังมีสุขภาพแข็งแรงดี
ได้มอบหมายให้ทนายความฟ้องศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
ขอที่ดินซึ่งเป็นสวนยางพาราที่มอบให้กับนายชินพล
หรือปลอบรักวรกิจพาคินซึ่งเป็นลูกชาย
เนื้อที่ห้าไร่เศษและที่ดินสวนยางเนื้อที่สองไร่เศษ
ให้กับนายพิชิศักดิ์วรกิจพาคินลูกชายของนายชินพลกลับคืน
โดยนายปลอดได้ร้องต่อสารว่าหลังจากยกที่ดินให้กับลูกชาย
และหลานชายเพื่อได้ทำมาหากินและเลี้ยงพ่อในวัยชารา
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ได้รับที่ดินไปแล้ว
ทั้งคู่ไม่ได้ให้การดูแลตามที่ตกลงกันไว้
มีเพียงครอบครัวของนางอรพันธ์ที่คอยดูแล
ซึ่งขณะเดียวกันลูกชายและหลานชายแท้
ยังไปเปลี่ยนนามสกุลเป็นรักวรกิจภาคิน
เหมือนกับไม่ยอมรับว่านายปลอดเป็นพ่อบังเกิดเกล้า
มันหาเรื่องใครหรือเอา อื่น เอาที่ครับ ไอ เออ

มันแล้ว ไม่ยุ่ง อ๋อกับน้องไม่ยุ่ง ถึง

แล ไม่ให้ดูแล เออไม่ให้กินถึงก็เลยไป ไม่ให้กิน
กองท่าน ไปกองท่านไปรองท่านอ่า
เนี่ยนะ ยึดทรัพย์คืนเพื่อให้ถึงอ่า เสียใจเนี่ยเสียใจ ว่ามันทำกรรมเอาเอง เราจะล้มเป็นกรรมไม่ได้ทำคือ แต่ไม่เป็นกรรมมาป่านนี้ไหม ที่ฉันได้เลี้ยงดูก็ไม่ไม่มีคนรู้ที่โรง
มารับภาระ ท่านต้องรับภาระคนเดียว เออ อืม

ไม่มีเคยมาดูเลย

ครั้งนี้ที่ว่ามีการฟ้องร้องกันนี่ เออ

ไม่แกมีแต่หลายส่วนตัวของแก

แต่ไหนแกก็แต่งตามหลวงพ่อแกเอง

เรื่องนี้มีการฟ้องร้องกันถึงสองครั้ง

จึงมีคำสั่งให้ปรณีประนอม
เพราะถือเป็นพ่อลูกและหลาน โดยสั่งให้นายชินพลจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูให้นายปลอดเดือนละ ห้าพัน บาท และให้นายพิชิตศักดิ์หลานชายจ่ายเงิน
ให้ในปลอดเดือนละ สามพัน บาท จนกว่านายปลอดจะสิ้นอายุไข แต่ปรากฏว่าลูกชายและหลาน จ่ายเงินให้นายปลอดเพียงแค่ สิบ กว่าเดือนเท่านั้น
เมื่อเป็นเช่นนี้นายปลอดจึงแต่งตั้งทนายความไปร้องต่อศาลเป็นรอบที่สอง
ซึ่งสารพิจารณาแล้วเห็นว่าลูกชายและหลานชายของนายปลอดไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงกันไว้
ทำให้ในปอดได้รับความเสียหายศาลจึงมีคำสั่งยึดทรัพย์ที่ดินสวนยางพาราทั้งสองแปลง
กลับคืนให้ในปอดและขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กองบังคับการคดีได้นำคำสั่งศาล
ไปแจ้งให้จำเลยทั้งสองรับทราบพร้อมกับนำคำสั่งไปปิดไว้ในสวนยางพาราอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน